คือสัปดาห์นี้เอาเป็นว่าไม่มีประชุมอะไรแล้ว

ประชุมวิบสามฝ่ายก็ไม่มีไปโดยปริยาอยู่แล้ว
แปดพักร่วมวันนี้ก็เป็นแปดพักล่มไปเลยเอ้า
เอาเป็นว่าปฏิทินโดยเร็วที่สุดนะ
ถ้าจะมีการโหวตเลือกนายกก็นู่นเลยฮะ
หลังจากปิดยาวหกวันเปิดมา

พฤหัสสบดีที่สามสิงหาคม

ประธานรัฐสภาอาจารย์วันมูฮัมหมัดนอมธา
หมายของรัฐสภาแล้ว
มันจะมีกรณีที่ผู้ตรวจการแผ่นดินเนี่ย
ได้รับเรื่องแล้วก็ส่งเรื่องไปยังสารรัฐธรรมนูลด้วยใช่ไหม

ที่โหวตกันในวันนั้นรัฐสภา

ซ้ำชื่อซ้ำอะไรพวกนี้มันเป็นยติอะไรพวกนี้เนี่ย
ตกลงมันขัดหรือไม่ขัดกับเรื่องของรัฐธรรมนูลอย่างไร
มันก็จะมีปัญหาตามมาอีกทันที
ซึ่งต้องรอฟังการประชุมของสารรัฐธรรมนูญพรุ่งนี้นะฮะว่าจะรับเรื่องหรือไม่

แต่เอาเป็นว่าวันนี้เนี่ยทางรัฐสภานะครับ
โดยประธานรัฐสภา สั่งงดการประชุมไปก่อนเลยก็แล้วกัน
ยี่สิบเจ็ดนี้งดไปเลย เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้ ยี่สิบหก
ค่ะเดิมนัดประชุมวิบสามฝ่ายใช่ไหมสสสามร้อยสิบสองเสียง
สสหนึ่งร้อยแปดสิบแปดเสียงแล้วก็สว
ว่าจะมาคุยกันว่าเออวันที่ยี่สิบเจ็ดเราจะประชุมแบบไหนอย่างไร
อภิปรายกี่ชั่วโมงแบบไหนอย่างไร เมื่อ ยี่สิบเจ็ด งดประชุม
โหวตเลือกนายกพรุ่งนี้วิปสามฝ่ายที่จะประชุมกัน
ก็งดประชุมไปโดยปริยายเลย ดัง นั้นผม อืม
ถ้าประธานจะสั่งงดการประชุมในวันที่ยี่สิบเจ็ด ก็จะได้ทำให้
เหตุการณ์ที่ผู้ตรวจกำลังส่งหนังสือไปที่ศาลรัฐธรรมนูญนั้น
จะไม่ได้มีความขัดแย้งกับที่สภาจะประชุมวันที่ยี่สิบเจ็ดนะ
เมื่องดการประชุมวันที่ยี่สิบเจ็ดแล้วก็วันพรุ่งนี้จึงยังไม่มีการประชุมวิป สามฝ่ายไปก่อน
เพราะว่า ก็ จะได้ไม่ต้องเสียเวลามาประชุมเพราะว่า
ประชุมส่วนใหญ่ก็เป็นการเตรียมการประชุมของวันที่ ยี่สิบเจ็ด อีกเหตุผลหนึ่งนะฮะ
ที่สั่งงดการประชุมไปก่อนเนี่ยนะครับโหวตเลือกนายกเนี่ยนะฮะ
อาจารย์วันนอบอกว่าเนื่องจากมีทั้งสสแล้วก็สวจำนวนมาก
ประสานมายังสำนักประธานแล้วก็กองการประชุมของสภานะครับ ค่ะ
บอกว่าเนื่องจากวันศุกร์ ยี่สิบแปด กรกฎาคมนี้ช่วงเช้า
จะมีพระพิธีเฉลิมพระชนมพันศาที่สาราว่าการจังหวัดทุกจังหวัดนะฮะ
รวมทั้งในกรุงเทพด้วยสสกับสวก็เกรงว่า
หากมาประชุมกัน ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม แล้วการประชุมยืดเยื้อเนี่ย
อาจจะไปร่วมพระราชพิธีไม่ทันนะครับก็ทำให้สสสว
อาจจะไม่มาประชุมวันที่ยี่สิบเจ็ดกรกฎาคมมันจะส่งผลกับองค์ประชุม
หรือทำให้การประชุมมีปัญหาได้ ดังนั้นก็เลยเห็นควรให้งดการประชุมไปก่อนนะครับ
ส่วนจะไปนัดประชุมวันไหน ก็เดี๋ยวต้องรอ
เรื่องของทาง สารรัฐธรรมนูลด้วยนะครับ
ด้าน อาจารย์พรเพชรวิชิตชนชัยประธานวุฒิสภานะฮะในฐานะเลขาธิการรัฐสภานะครับ
ก็ออกหนังสือด่วนเรียบร้อยแล้วนะฮะ ลงวันนี้เลยนะครับยี่สิบห้ากรกฎาคม
สั่งงดการประชุมร่วมกันของรัฐสภาครั้งที่สาม สมัยสามัญประจำปีครั้งที่หนึ่ง
กรกฎาคมนี้ก็เหตุผลเดียวกับทางฝั่งของทางสภาผู้แทนรัศดรก็คืออาจารย์วันนอร์
ประธานสภาผู้แทนราษฎรในฐานะประธานรัฐสภานะครับ มีรายงานว่าหากศาลรัฐธรรมนูญไม่รับคำร้อง
เกี่ยวกับเรื่องที่ผู้ตรวจการแผ่นดินยื่นไปเนี่ยนะครับ ประธานรัฐสภา จะเรียกประชุม
มาสัปดาห์หน้านะฮะซึ่งสุดสัปดาห์นี้ไปถึงสัปดาห์หน้าจะหยุดหลายวันใช่ไหม
หยุดถึงสองสิงหาคม เปิดมาสามสิงหาคม ใช่ค่ะ
เรียกประชุมโหวตเลือกนายกเลยนะฮะ
แต่ถ้าพรุ่งนี้สารรัฐธรรมนูลรับเรื่องเอาไว้เพื่อวินิจฉัย
แล้วมีคำสั่งให้ชะลอการเลือกนายกไปก่อน

ซึ่งเมื่อสิบห้านาฬิกาที่ผ่านมานะครับ
ผู้ตรวจการแผ่นดินส่งคำร้องไปยังสารรัฐธรรมนูลเรียบร้อยแล้วนะฮะ
เดี๋ยวต้องรอดูว่าพรุ่งนี้จะเข้าวาระหรือไม่อย่างไร

นายจรรย์พักดีธนากุลอดีตตุลาการสารรัฐธรรมนูล
มองว่ามันมีอยู่สองแนวทางนะฮะ
กรณีที่ผู้ตรวจการแผ่นดินส่งเรื่องไปนะฮะ
เรื่องการเสนอชื่อนายกให้ที่ประชุมรัฐสภาโหวตเนี่ย

ถือว่าเป็นการเสนอยติซ้ำไหม หนึ่งก็คือศาลรัฐธรรมนูญอาจจะรับเรื่องไว้ก่อน
แล้วอาจจะไปยกคำร้องตอนหลัง หรือสองเป็นไปได้ว่าถ้ามันชัดเจนตั้งแต่ต้น
ว่ามันไม่อยู่ในขอบอำนาจของรัฐธรรมนูลก็อาจจะยกคำร้องตั้งแต่ต้น
แต่ส่วนตัวเนี่ยทางคุณจรรย์ยืนยันว่า ศาลรัฐธรรมนูลไม่มีหน้าที่และไม่มีอำนาจ
ที่จะไปตรวจสอบเรื่องข้อบังคับรัฐสภานะครับ ที่มีหลายฝ่ายมองว่า
เอ้าอย่างนี้มติรัฐสภาเนี่ยมันจะไปเหนือกว่าบทบัญญัติของรัฐธรรมนูลเหรอ
ซึ่งรัฐธรรมนูลคือกฎหมายสูงสุดของประเทศไม่ใช่เหรอ
ซึ่งเคยถกเถียงกันมาอย่างหนักก่อนหน้านี้ใช่ไหม

คุณจรรย์บอกว่า ส่วนตัวมองว่าในรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งห้าเจ็ดนะคุณอรัชพร

มีบรรยัติเอาไว้ชัดเจนว่าการประชุมรัฐสภาต้องดำเนินการไปตามข้อบังคับรัฐสภา
เพราะฉะนั้นจะประชุมอะไรก็แล้วแต่ต้องทำตามข้อบังคับ

มันมีข้อบังคับบอกอยู่แล้วใช่ไหมอย่างเช่นข้อสี่สิบเอ็ดที่ว่าถกเถียงกันนั่นแหละ
เรื่องยติซ้ำว่ายติไหนที่เสนอแล้วเคยปัดตกไปแล้วหรือไม่ผ่านไปแล้วจะยื่นซ้ำไม่ได้ในสมัยเดิม
ก็นี่ไงเขาทำตามข้อบังคับคุณจรรย์บอก ส่วนที่มีการเลื่อนประชุมหรือว่างดประชุมการโหวตนายกไปก่อนเนี่ย
คุณจรรย์บอกว่าอาจารย์วันนอร์ประธานรัฐสภาก็ถือว่าทำได้อย่างรอบครอบดีแล้ว

ผลให้เกิดความเสียหายอะไรเป็นทางออกที่รอบคอบที่สุดในขณะนี้ ศาลรัฐธรรมนูญไม่มีหน้าที่และอำนาจที่จะไปตรวจสอบข้อบังคับของรัฐสภาครับ ศาลรัฐธรรมนูญมีหน้าที่

รองศาสตราจารย์ดรเจตโทนวนิกค่ะ

สารอาจจะไม่รับคำร้องของผู้ตรวจการแผ่นดินค่ะ
คืออาจารย์เจตบอกแบบนี้นะคะในฐานะประธานคณะนิติศาสตร์วิทยาลัยบัณฑิตเอเชียแล้วก็อดีตที่ปรึกษาคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญนะคะ
อันดับแรกเลยคือมันไม่เคยมีคำร้องในลักษณะนี้มาก่อน
ที่จะขอให้สารรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าสมาชิกรัฐสภาเนี่ย
ละเมิดสิทธิเสรีภาพของผู้ร้องเรียน หลังโหวตให้ข้อบังคับการประชุมรัฐสภา อยู่เหนือกว่า

นี่คือสามส่วนนิติบัญญัติคือเรื่องของกฎหมายบริหารคือรัฐบาลในการบริหารบ้านเมืองและตุลาการก็คือศาล ถ้าเป็นแบบนี้ถ้าเกิดสมมุติว่าคุณเอาเรื่องของรัฐบาลคือฝั่งบริหารและเรื่องของกฎหมายคือนิติบัญญัติมาให้ศาลรับแปลว่าศาลจะใช้อำนาจ ควบคุมฝ่ายรัฐบาลและ นิติบัญญัติ ไครับ ไม่ได้ไปย้อนหลังนะครับบรรดาท่านที่ถูกถอดถอน ไม่ได้ไปทำให้ ไม่ ไม่ได้ไป ทำให้ ด้ด้วย ซึ่งไม่ว่าศาลจะวินิจฉัย แบบไหนมัน มีทั้งคนที่เห็นด้วยและไม่เห็น ด้วย พอใจ และไม่
อยู่แล้ว คือมันจะกลายเป็นบรรทัดฐานเอานะ อาจารย์เจตพูดแบบนี้
ตอนนี้เลยกลายเป็นว่า อาจารย์เจตใช้คำว่ากระสุนใช่ไหม
คือตอนนี้ ทางศาลนูนเนี่ยเหมือนกับกลายเป็น
ตำบลกระสุนตกเป็นหมู่บ้านกระสุนตกไปแล้ว
อะไรก็โยนลงมา เข้าที่ศาลรัฐธรรมนูญทั้งหมดเลยอะค่ะ
ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นการกระทำในทางนิติบัญญัติ
ซึ่งเป็นการกระทำในลักษณะที่มันเป็นการดำเนินการของรัฐสภา
ซึ่งมันอาจจะถ่วงดุลคานอำนาจกันได้
ตรวจสอบกันได้แต่ต้องไม่ใช่วิธีการแบบนี้ที่มันเข้าลักษณะของการควบคุมการกระทำเลย
ดังนั้นเนี่ยมันเสมือนหนึ่งว่านี่คือความรับผิดชอบของรัฐสภาต่อรัฐบาลใหม่
มันก็จะกลายเป็นการกระทำของรัฐบาล ก็เท่ากับว่าไม่สามารถยื่นได้
ศาลท่านก็อาจจะพิจารณาอย่างนั้นคือหนึ่ง เป็นการกระทำทางนิติบัญญัติ อืม
ซึ่งไม่สามารถก้าวล่วงได้โดยฝ่ายอื่น วันนี้ท่านอาจจะไม่เห็นด้วย
กับการดำเนินการของสภาท่านก็เลยบอกยื่นศาลรัฐธรรมนูญได้
ถ้าวันหน้าท่านเห็นด้วยแล้วมีคนไปยื่นท่านจะไปบอกว่าไม่ได้ไม่ได้นะ
มันจะกลายเป็นบรรทัศน์ไงค่ะพี่อุ๋ยคือมันจะไม่ได้จบแค่รัฐสภาชุดนี้
รัฐบาลชุดนี้แต่มันจะส่งผลไปจนถึงครั้งหน้า
และครั้งต่อต่อไปด้วย คือที่อาจารย์เจตพยายามอธิบาย
เนี่ยนะฮะท่านผู้ชมครับอาจารย์เจตเนี่ยหมายถึงว่า
ถ้าจะมีผู้ยื่นเรื่องไปยังสารรัฐธรรมนูล
เกี่ยวกับเรื่องของตัวบทกฎหมายหลักการ
หรือข้ออะไรที่มันขัดกับรัฐธรรมนูล
แง่ของเนื้อหาสาระการลิดลอนสิทธิเสรีภาพโดยตรง
ตรงนี้เนี่ยอันนี้ได้
ใช่ไหมเพราะมีคนยื่นไปเรื่องของข้อกฎหมาย
ขัดไม่ขัดอะไรกันอย่างไรอันนี้มีคนยื่นตลอดอยู่แล้ว
เพราะว่าสารมีหน้าที่ในการตรวจสอบเรื่องนี้อยู่แล้ว
แต่เรื่องนี้ที่มีคนยื่นไปยังผู้ตรวจการแผ่นดิน
เพื่อให้ส่งเรื่องไปยังสารมนุนช่วยวินิจฉัยเนี่ย
มันเป็นเรื่องข้อบังคับวิธีการประชุม

ยัตติไม่ยัตติเสนอซ้ำได้ไหมแบบไหนอะไรอย่างไร
ถ้าเกิดมีการเข้ามาตรวจสอบถึงขั้นตรงนี้เนี่ยอืม
นั่นหมายความว่ามันจะเกิดการแทรกแซงวิธีการปฏิบัติกันทันที
อย่างเช่นประชุมคอลโมเกิดคนไปยื่นประชุมคอลโม
มีวาระซ้ำได้ไหมวาระได้ครั้งละกี่เรื่อง

อันนี้มันจะกลายเป็นบรรทัศน์ทันทีหรือเปล่า
อาจารย์เจตมองว่าสารรัฐมนุนอาจจะไม่รับ
เพราะว่ามันเป็นเรื่องระเบียบวิธีการประชุม
คือคานอำนาจกันได้แต่จะให้เข้าไปแทรกแซงแล้วสั่งและควบคุม
อันนี้อาจารย์เจตมองว่า มันไม่ควรจะเกิดขึ้นเพราะมันจะสร้างมาตรฐาน
อาจารย์ปุรวิทย์วัฒนสุขจากคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์

บอกพรุ่งนี้ผลออกมาได้สองหน้าคือรับและไม่รับ
ถึงแม้ว่าสารจะมีคำสั่งออกมายังไงมันจะมีผลต่อทิศทางการขับเคลื่อนทางการเมืองต่อไปแน่นอน
และจะเป็นการสร้างบรรทัศน์ใหม่ว่า
สิ่งที่สมาชิกรัฐสภาทำลงไปในวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมนั้นเนี่ย
มันชอบด้วยรัฐธรรมนูลไหม
อาจารย์ปุรวิทย์บอกไว้แบบนี้เลยนะคะว่า
สถานการณ์การเมืองในครั้งนี้นะมันต้องดูกันเป็นรายชั่วโมง
เพราะมันคือการเมืองแบบนอกตำราไม่สามารถหาทฤษฎีไหนมาอธิบายได้เลยค่ะ
สำหรับผมมันออกได้ทั้งทั้งสองหน้าคือจะรับ ก็รับ
เพราะว่าก็ผู้ที่มายื่นคำร้องรู้สึกว่าตัวเองถูก ลิดรอนสิทธิเสรีภาพ
จากการที่สภาไปตีความอันนั้นเกินกว่ารัฐธรรมนูญ
เขาไม่มาบอกไม่มาชี้แจงให้เราฟังหรอกครับเขาก็
เขาก็อ้างอิงจากอำนาจที่เขามีตามรัฐมนูล
พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญนะครับ
บอกว่าศาลอาจจะไม่มีอำนาจก็ได้อันนั้นก็เป็นแนวทางตีความของอาจารย์จรัญ
แต่ถ้าศาลไม่ได้มีอะไร การลงมติในสภาก็จะเดินหน้า ต่อไป
แต่จะเดินหน้าต่อไปอย่างไรเนี่ยโหมันคือผมพูดจริงการเมือง

อธิบายไม่ได้ด้วยทฤษฎีอะไรเลยตอนนี้

ตัวเนื้อรายละเอียดของการที่เขายื่นร้อง

เราต้องดูทีละตัวอักษรจริงนะว่าเขาพูดในมุมไหนแง่ไหน
เพราะฉะนั้นเขาร้องไปในในมุมที่ว่า

ไม่ให้คุณพิธาเนี่ยได้โหวตซ้ำ

นั่นคือเสียงที่ประชาชนส่วนใหญ่เลือกมา

เลือกตั้งมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งมาแล้วเลือกมา

เสนอชื่อเป็นนายกได้อะไรอย่างนี้
คือมันก็เลยมองกันคนละมุมไปนะฮะ